ที่จังหวัดเชียงใหม่มีพ่อหนุ่มคนหนึ่ง
เพาะพันธุ์ด้วงกวางขายสร้างรายได้ดีมากเลยครับ
ใครที่ชอบเด็กน้องหนูหรือคนที่สะสมพวกแมลงสายพันธุ์อย่างนี้
เฮ้ยผมบอกเลยมันคือความเพิดเพลินเจริญใจ
นี่ฮะที่อำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
หนุ่มพนักงานเทศบาลเพาะขยายพันธุ์ด้วงกว่าง

เนี่ยกลุ่มนักสะสมอย่างที่ผมบอกพวกนักสะสมแมลง

ตัวใหญ่ตัวมันเลยนะคะ

เออไม่แน่นะ
นะแต่จริงตัวมันก็จะมันเลื่อมอยู่แล้ว

ปั่น คุณผู้ชมฮะไปถามเจ้าของเขาเลยดีกว่า
ก็คือคุณนัทพลหรือชื่อเล่นปานิน
นี่ปานินปานินปานินเล่าให้ฟัง
บอกจุดเริ่มต้นมาจากความชื่นชอบแมลงชนิดนี้เป็นการส่วนตัว
จึงใช้พื้นที่ว่างในบริเวณบ้านของเขานี่แหละ
สร้างเป็นโรงเรือนสำหรับเพาะขยายพันธุ์

ทำการศึกษาค้นคว้าจนประสบความสำเร็จ
แล้วขายมาอย่างนี้นะบอกเลย
นานแล้วเป็นสิบปี
คนมีความสามารถมีประสบการณ์และมีความรู้
แล้วดูตัวอ่อนเขาดึกอย่างนี้เลย

วิธีการเพาะพันธุ์เขาบอกว่าเริ่มจากการเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาผสมพันธุ์กันนะ
แล้วปล่อยให้วางไข่จนกระทั่งไข่มันมีการเจริญเติบโต
จึงจะทำการแยกเพศและเลี้ยงให้โตเต็มวัย

แล้วเลือกตัวเมียเนี่ยที่มีลักษณะดีเอาไว้

คุณผู้ชมฮะเขาบอกว่ามีคนสนใจนะมาขอซื้อ
เอาไปประกวดก็เยอะแล้วถามหน่อยเวลาออกไข่มามันก็มีจำนวนเยอะใช่ไหมล่ะ

เขาบอกอย่างนี้นะมีการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติด้วย
อ๋อเหรอ ร่วมด้วยรักษาสิ่งแวดล้อมคุณผู้ชม
ก็เหมือนกับเป็นการขยายพันธุ์เจ้าตัวด้วงกว่างพวกนี้ด้วย
แล้วเขาบอกว่าทำแบบนี้มานานแล้วนะ
ก็จะประมาณสักแปดเดือนได้แหมพูดซะเป็นภาษาอังกฤษเลย
ราคาขายฮะยังไงดีเริ่มต้นที่หลักร้อยไปจนถึงหลักหลายพัน

ที่รูปร่างลักษณะดีเชิญมาได้เลย
นิดหน่อยที่ว่าคือยังไงครั้งละพัน
ก็เข้าใจอะมันต้องใช้วิชาเทคนิคประสบการณ์ ใช่ไหม
ถูกไหมคะแล้วจะได้พอผสมพันธุ์ปุ๊บอ่าได้ลูกออกมา
คุณลูกค้าก็เอาคงเอาไข่เอาตัวอ่อนไป
นัทพลจันทรรัฐนะครับ
คนที่ยังสนใจในเรื่องของการเลี้ยงด้วงกว่างก็ยังมี
รู้จักกันดีในในในวงการปานินปานิน
ปานินนะคะมันไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้คนรุ่นใหม่เด็กวัยรุ่นเขาเล่นกันไหม
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่สมัยก่อนผมชอบมากเลย ใช่ไหม
ไอ้ตัวพันนี้ไม่ได้เอาไปแข่งกับเพื่อน
แล้วชนะหรือแพ้ชนะหรือแพ้
ทันได้รู้ชนะหรือแพ้ โดนกูตีซะก่อน แต่ว่า
มันก็เป็นการเล่นในยุคนึงสมัยหนึ่งทุกวันนี้ก็เลี้ยงอนุรักษ์เอา